คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันอีกบ้านหนึ่งแล้วกันนะคะ
งานเดียวกันนี่แหละก็เจอพี่นาวินต้าด้วย
นักข่าวของเราก็เลยขออัปเดตชีวิตนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าอะไรภรรยาคนสวยเขาสวยไฮโซน้ำหวานคุณผู้ชมค่ะ
แต่ล่าสุดมีประเด็นเพราะว่าพี่นาวินต้าเนี่ย
เขาอ้อนอยากจะมีลูกเพิ่มเป็นลูกชายคุณ

บอกว่าตอนนี้ชีวิตครอบครัวเนี่ยราบรื่นดีธุรกิจก็ไปได้สวยนะ
เราก็เลยขอถามถึงลูกสาวทั้งสองคนค่ะ
น้องลูก้าเนี่ยสามขวบแล้วแล้วก็น้องมาโก้หนึ่งขวบค่ะ
พัฒนาการดีสมวัยดูได้จากอินสตาแกรมค่ะ
แซวถึงคุณแม่ด้วยนะคุณแม่น้ำหวานนั่นแหละ
แม้ว่าจะมีลูกสองแล้วยังสวยแซ่บเป๊ะปัง
ลูกสองแต่ว่าบิกินี่เนี่ยเกลื่อนไอจีเลยนะจ๊ะบอกเลยค่ะ
ต้าเนี่ยก็บอกว่าด้วยนะว่าลูกสาวทั้งสองเนี่ย
วัยกำลังเรียนรู้เลยเริ่มเล่นกันแย่งของกัน
ไม่พอนะคะจะแย่งกันอ้อนคุณพ่อด้วย
ก็ด้วยความที่เป็นแบบลูกสาวทั้งสองคนค่ะ
แล้วก็ลูกสาวสองคนนี้นะพี่ต้าเนี่ย
ยังอยากได้ลูกชายเพิ่มด้วยนะคะ
แต่ว่างานนี้เจ้าตัวบอกว่าต้องขออ้อนภรรยาเยอะก็แล้วกัน
เพราะว่าเลี้ยงลูกสองคนก็ใช้พลังเยอะสุดไปเลยค่ะ
คนเล็กตอนนี้เริ่มโตทันกันแล้ว

ทีนี้มันกลายเป็นสองสาวแย่งของอย่างเดียวไม่พอ

โอ้โหแบบอุ้มคนนึงอีกคนนึงก็ร้องอะไรอย่างนี้
เขาจะรักน้องนะคะเขาจะดูแลน้อง
แต่ว่าเวลาเหมือนมีพ่อเดินเข้ามาปุ๊บอะเขาก็จะแบบเพราะเขาเคยเป็นที่หนึ่งมาตลอด
อยากได้นะ แต่ไม่อยากเลี้ยงเลย
ยังไงคะ โอเคไหม พักก่อนค่ะพักก่อน คนที่สองก็
ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยค่ะ นี่ก็ต้องรอเขาใจอ่อนนะสักพัก
ถ้าเรามีผู้ชายอีกคนนึงมันน่าสนุกดีเหมือนกันเนาะ
เพราะว่ามีลูกสาวสองคนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็อยากได้แบบเอามาวิ่งเล่นกับพ่อบ้างอะไรอย่างนี้
ดูแววจากการสัมภาษณ์แล้วน่าจะมีที่สามแน่นอนนะคะ
แล้วก็ในงานเดียวกันค่ะเราก็เจออีกหนึ่งหนุ่มนะคะ
ก่อนอื่นเจ้าตัวนะแจ้งเรื่องหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมซะก่อน

ตอนนี้ขอเป็นฟรีแลนซ์ไม่คิดเซ็นสัญญาแล้ว

ส่วนเรื่องลูกค่ะก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วกัน
ก็ไม่ได้ไหว้พระขอพรนะถ้าเขามาก็มาค่ะ
แล้วก็ยังอัปเดตอาการข้อเท้าพลิกด้วยนะคะ
ที่ตอนนี้ก็ยังบวมอยู่เพิ่งถอดเปลือกไปนะคะ
คาดว่าต้องพักเดือนนึงแล้วก็แอบมีกังวลนะจ๊ะ
เพราะว่าปกติเป็นคนออกกำลังกายตลอดเลย
พอเจ็บแล้วมันไม่ได้ออกกำลังกายแบบนี้
เป็นไปตามธรรมชาติมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวว่ากัน
ตอนนี้ไม่ขออะไรแล้วฮะตอนนี้ก็คือว่า
เมื่อไหร่ที่เขามาก็ดีใจอะไรอย่างนี้ฮะ
หมอบอกว่าให้ลดลงมาอะไรอย่างนี้ดีกว่า
เป็นการแบบออกกำลังกายในระยะแบบสิบกิโลไม่เกินยี่สิบกิโล

ประมาณเป็นเดือนอย่างน้อยอย่างน้อยเดือนหนึ่งครับ

เจอกันทีไรก็ถามแต่เรื่องลูกเรื่องลูกทุกที
ก็รู้ว่าอยากเป็นคุณพ่อแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รีบอะเนาะ
ใช่ค่ะส่วนบ้านนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะลูกสองแล้วนะคะสำหรับนักร้องสุดหล่อค่ะ
พี่ป๊อกพัศรกรนั่นเองล่าสุดเขาปล่อยเพลงใหม่ดี
บอกเลยว่าแดนเซอร์ประจำบ้านมีกันอยู่แล้วน้องมีก้าน้องมีย่า
แล้วก็ภรรยาสาวคนสวยคุณมากกี้นั่นเองนะคะ
บ้านนี้เขาก็เลยแท็กทีมมาโชว์สเต็ปเต้นเพลงหายค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดของพ่อป๊อกเขานั่นแหละเดี๋ยวไปดูลีลาความน่ารักของบ้านนี้กันหน่อยจ้า
น่ารักได้เห็นลีลาไหมเพลงใหม่เพลงไหนของคุณพ่อ
น้องเนี่ยก็ต้องมาร่วมเฟรมเต้นกันตลอดเลยนะคะ
ไปซ้อมสเต็ปนอกเฟรมนิดนึงวิ่งออกไป ก่อนแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาใหม่นะส่วน โอ้ มีย่าสู้ตายเลย นะเอาเป็นว่าน่ารักทั้งบ้านเลยนะคะกับเพลงชื่อเพลงหาย เออไปติดตามกันได้ ค่ะ อ๋อ มีย่าสู้ ตายเออเออ ค่ะจ้ะ เออน่ารักดีนะคะ